ท่านผู้ชมครับ สิบสี่ ตุลาคมนี้มีการนัดชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เขารวมตัวกันในนามของคณะราษฎรนะครับ
ตอนนี้ผู้ชุมนุมบอกว่าจะปรับแผนแล้วนะครับจากเดิม สิบสี่นาฬิกาเนี่ย
นัดชุมนุมกันที่อนุโสรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลางค่ะ
แล้วก็จะมีท่าทีทีว่าจะไปทำเนียบตอนไหนอะไรยังไงล่าสุดนะครับ
ถ้าดูตามเว็บไซต์ของเครือข่ายของเขาอย่างเว็บไซต์เยาวชนปลดแอกเนี่ย
ประกาศนัดรวมพล สิบสี่ ตุลาคม สิบสี่ นาฬิกา อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แล้วก็ประกาศท่าทีเลยนะครับว่าจะเคลื่อนขบวนจะเดินขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลทันทีเลยนะครับ
ในวันนั้นนะครับหลังจากที่มารวมตัวชุมนุมกันนะครับ
โดยให้ผู้ชุมนุมเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะเคลื่อนขบวนนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบอกว่าจะมีการเคลื่อนขบวนทั้งหมดไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
ใช้เส้นทางถนนรัชดำเนินกลางไปยังถนนรัชดำเนินนอก
ถ้าไม่ถูกสกัดขัดขวางจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงธรรมเนียบ
หากถูกขัดขวางก็ต้องมีการดูตามหน้างานทีละด่าน
ถ้าไปถึงได้ก็จะตั้งเวทีปราศัยที่บริเวณประตูหนึ่งของธรรมเนียบรัฐบาล
นี่ท่าทีจากผู้ชุมนุมนะครับอย่างไรก็ตามครับ
ทางเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์บอกว่าตอนนี้
ตามข้อมูลที่ได้ข้อมูลมานะครับ ทราบว่าจะมีผู้ชุมนุมเนี่ยเดินทางมาจาก
สี่สิบถึงห้าสิบ จังหวัดที่เริ่มทยอยเข้ามายังกรุงเทพแล้ว แต่จำนวนเนี่ยประเมินว่าน่าจะไม่ถึงหลักหมื่นนะครับ
แต่ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมพร้อมในการดูแลรับมือสถานการณ์เอาไว้
เตรียมพร้อมของตำรวจนะครับเมื่อวานนี้ในการประชุมระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สั่งให้ตั้งด่านความมั่นคงในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน ยี่สิบเอ็ด จุด
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองบุคคลแล้วก็ตรวจค้นอาวุธก่อนจะเข้ามายังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
รวมถึงต่อชดด้วยนะครับในการเข้ามาดูแลสถานการณ์ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
จะใช้รวมกันแล้วเนี่ยทุกกองบัญชาการภาคเนี่ยรวมทั้งตชดด้วยเก้าสิบห้ากองร้อย ค่ะ
ถ้าคูณเข้าไปเนี่ยกองร้อยหนึ่งก็ประมาณร้อยห้าสิบคนเนี่ย
จะมีกำลังตำรวจประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันกว่านาย
ขณะเดียวกันครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ ประกาศถึงการ
แนะให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางจราจร
โดยรอบอนุโสรีประชาธิปไตยห้าเส้นทางหลัก
นนหลานหลวง และสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะฮะ
หากผู้ชุมนุมมาเป็นจำนวนมากแล้วลงสู่พื้นถนน
ก็จะต้องมีการปิดการจราจรแบ่งไว้เป็นสองระดับนะครับ
หนึ่งคือปิดการจราจร ถนนราชดำเนินตั้งแต่แยกคอกวัวถึงแยกป้อมมหาการ ถนนดินสอตั้งแต่แยกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถึงแยกสะพานวันชาติ
และระดับสองเนี่ยจะขยายการปิดการจราจรไปที่บริเวณแยกผ่านพิภพลีลาศ แยกผ่านพิภพลีลานะครับ
แล้วก็กรณีหากผู้ชุมนุมมีการเคลื่อนที่ จะไม่ใช้วิธีการปิดการจราจรแต่จะปิดการจราจรชั่วคราวเป็นช่วง
ยึดหลักปิดการจราจรก่อนถึงจุดการชุมนุมหนึ่งทางแยก แล้วก็จะเปิดการจราจรตามปกติเมื่อผู้ชุมนุมผ่าน
ค่ะ เดี๋ยวจับตาดูอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ